ของเราในวันนี้ขอเริ่มต้นกันที่ประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจกันก่อนเลย
จากกรณีที่น้องเจมส์บอลนักศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ลูกของนายทหารใหญ่
กาดของผับแห่งหนึ่งทำร้ายร่างกาย
ซึ่งชาวโซเชียลเขาก็มีการขุดคุยเรื่องราวต่างขึ้นมา
ล่าสุดนะคะมีการแฉคลิปคลิปหนึ่ง
ซึ่งเป็นลักษณะการพูดคุยของคุณบอลกฤษณะแล้วก็คุณอุ้มลักษณะ
ว่าทั้งสองคนนี้เขาบอกว่าเขาคุยกันเหมือนกับว่าเป็นเจ้าของร้านของผับดังกล่าว
รายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันค่ะ
กลายเป็นประเด็นข่าวร้อนวงการบันเทิงที่คนในสังคมจับตาอย่างมาก
หลังนักแสดงสาวอุ้มลักษณะและบอลกฤษณะแฟนนุ่ม
ถูกพาดพิงมีเอี่ยวกับคดีกาดร้านมาลินสกายจังหวัดเชียงใหม่
ทำร้ายร่างกายนายอิสราชนุวัฒน์วันคาวิสัน
หลังผู้เสียหายยืนยันว่าได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งตะโกนข่มขู่แสดงอำนาจบาดใหญ่
และอ้างว่าน่าจะเป็นเสียงแฟนหนุ่มของอุ้มลักษณา
โดยหลังจากที่นักแสดงสาวแถลงข่าวว่าไม่ได้เป็นสาเหตุ
ไม่เห็นเหตุการณ์และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายหนุ่มคนดังกล่าว
ปรากฏว่ามีความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์
ดังได้นำคลิปวิดีโอการสนทนาระหว่างนักแสดงสาวและแฟนนุ่ม
ออกมาเผยแพร่ต่อชาวโซเชียล
ซึ่งเป็นหลักฐานที่สวนทางกับคำพูดของนายธนินเลิศอำรุงกุล

เป็นเจ้าของร้านมาลินสกายแต่เพียงผู้เดียว

ซึ่งก็ต้องจับตาดูกันต่อไป
เพราะเหตุการณ์นี้คงไม่จบลงง่ายค่ะ

ตำรวจได้ออกหมายเรียกบอลกฤษณะ

และนักแสดงที่อยู่ในร้านที่เกิดเหตุ
มาสอบสวนเพิ่มเติมแล้วด้วยค่ะ